คุณผู้ชมครับมีหนึ่งในนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ออกมาร่วมชุมนุมในครั้งนี้
เขาบอกว่ามีวันหนึ่งหมาไปใต้ท้องรถเขา
เขาก็เลยก้มไปดูเขาไปเห็นว่ามีอะไรพันเทปดำติดอยู่ใต้ท้องรถ

ถ้าไม่มีหมาวันนั้นก็ไม่มีฉันวันนี้ใช่ไหม
ถูกต้องเธอคิดว่าน่าจะถูกติดมาตั้งแต่ไปร่วมชุมนุมสองที่
ก็เลยคิดว่าน่าจะถูกเจ้าหน้าที่แอบไปติดเพื่อต้องการจะติดตามความเคลื่อนไหวของเธอ
ว่าไปไหนมาไหนบ้างอันนี้ก็ไม่รู้จริงเท็จอย่างไรนะฮะ
ก็บอกว่าเป็นหนึ่งในแกนนำของเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
หลังจากที่รถยนต์ของเธอเนี่ยไปเจอกล่องปริศนาถูกพันด้วยเทปกาวสีดำ
ติดอยู่ใต้ท้องรถเธอก็เขียนอธิบายมาหมดเลยนะฮะแล้วเธอก็บอกให้เพื่อนบ้านช่วยมาดูซิว่า
หน้าสถานทูตเยอรมนีแต่บังเอิญฮะลูกหมาห้าตัวไปเล่นใต้ท้องรถ
ก็ก้มไปดูด้วยความที่กลัวรถจะทับหมานะฮะเดี๋ยวเอาหมาออกมาก่อน
ตั้งใจจะไล่หมาออกมาสังเกตเห็นเอ๊ะมันมีถุงอะไร
เป็นลักษณะถุงกันน้ำติดอยู่ใต้ท้องรถนะฮะเจ้าตัวก็เลยเอาออกมา
แรกเนี่ยฉุดคิดแล้วเฮ้ยถูกวางระเบิดหรือเปล่า
นะฮะก็เลยขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วยดูหน่อยซิว่ามันคืออะไรนะฮะ
นะฮะโดยคาดว่า น่าจะถูกติดมาสองแห่งนะฮะ
ไหม้ลานจอดรถตรงข้ามศูนย์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่เคยไปชุมนุมเมื่อ สิบแปด กันยายน
ก็เป็นหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครวันนั้นเธอไปสิบเก้ากันยายนนะฮะ
ที่พบเขาบอกว่ามันค่อนข้างจะใหม่ก็คิดว่าคงไม่นานมานี้หรอก
ที่ถูกติดตามตัวแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าคนที่เอาไปติดน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
นะที่เคยติดตามตัวเธอตั้งแต่เธอเนี่ยมาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อปีห้าเจ็ด
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเธอรู้สึกว่าถูกคุกคามและรู้สึกว่าตอนนี้เธอไม่ปลอดภัยเลย

ตอนแรกแวบแรกพี่คิดว่าเอ๊ะระเบิดหรือเปล่าตอนนั้นนะพี่คิด ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันเป็นระเบิดเนี่ยหมามันก็กัดเล่นแต่โอเคมันกัดไม่ถึงไอ้กล่อง
กล่องที่เขาพันมา แล้วก็มันล่วงลงมาขนาดนั้นมันไม่น่าจะใช่
พี่เคยเห็นใน ในในเน็ตใน Lazada อะไรพวกนี้ที่เขาขาย

มันมันเหมือนกล่องที่ว่า อ่า นอกจากรู้ว่าเราไปที่ไหนแล้วเนี่ย
ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย มันเหมือนว่าถ้าเกิดโทรเข้ามาก็จะได้ยินที่ที่พวกเราคุยกันด้วย
มันมันเป็นกล่องลักษณะแบบนั้นเลย
ถ้าฟัง จาก เสียงที่เธอพูดนี่มันเหมือน คล้ายๆกับเครื่อง ดักฟัง มาในตัว เขา จะเก็บไว้ เป็นผู้หญิงแต่ปรากฏว่าพอ ผู้ชายเขา กลับมาเนี่ย
บันทึกประจำวันไปที่สพบ้านเบิกที่ลบบุรีแล้วนะ

เขาตรวจสอบไปตรวจสอบมาบอกว่าไม่สามารถใช้งานได้แล้ว
แต่ตำรวจจะนัดเจ้าของรถไปสอบประคำอีกครั้ง

แล้วใครเป็นคนทำนะครับ
ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะค่ะ